เอาล่ะค่ะเรื่องนี้ก็ร้อนไม่แพ้กับไฟไหม้เหมือนกัน

เรื่องของลอตเตอรี่สามสิบล้านมีความคืบหน้ารายวันเลยนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะทางด้านทนายสุกิตซึ่งเป็นทนายความ
ก็ไปแจ้งความนายอัจฉริยะ
แล้วก็บอกว่ากล่าวหาพาดพิงทนายสุกิตนี่แหละนะคะ
ซึ่งก็ได้หอบเอกสารหลักฐานไปที่ตำรวจสนบางเขน

ไปพร้อมกับอีกคนนึงซึ่งเป็นคนสำคัญ
นั่นก็คือนายธนุกรเหลืองใหม่เอี่ยมหรือในแผนนี่แหละ

แล้วคุณผู้ชมสังเกตไหมทุกครั้งที่ในแผนออกไป

ไม่ว่าจะเป็นคุณฟ้าเอง
แล้วคราวนี้เอ๊ะทำไมถึงมากับทนายสุกิต

นายสุกิตมาเป็นทนายให้คุณแผนหรือเปล่า
หรือว่านี่คือคนเบื้องหลัง

ไม่ได้เป็นทนายให้กับนายแผน
แต่ก็เคยมีการไปออกรายการด้วยกัน
ซึ่งทนายสุกิตเขาก็เป็นคนที่มีความรู้ทางข้อกฎหมาย
แล้วก็เป็นสื่อทำรายการเกี่ยวกับพวกกฎหมายแบบนี้ด้วย
แต่เมื่อวานที่ไปพร้อมนายแผน
ไปแจ้งความดำเนินคดีเพื่อเอาผิดนายอัจฉริยะ
โดยเป็นคดีของนายสุกิตกับนายอาชิริยะนะ

พูดถึงเรื่องของการทำคดีนี่แหละ

เป็นกุญสือให้นายธนุกรความยาวยี่สิบแปดนาที
นายสุกิตก็เลยไปแจ้งความตำรวจ
ก็คือมีข้อหาในเรื่องของการร่วมกันหมินประมาทนะคะ
แล้วก็มีความผิดฐานขัดคำสั่งคอสช.
ในการนำเสนอหรือเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารไปสู่ประชาชน
ด้วยข้อมูลอันเป็นเท็จบิดเบือนข้อเท็จจริง
ส่งผลกระทบต่อความเรียบร้อยของสังคม
แล้วก็ยังมีข้อหาฝ่าฝืนข้อกำหนดของสารที่บรรยัติว่า
ห้ามคู่ความมิให้เผยแพร่ข้อมูลและพยานหลักฐาน
ซึ่งอาจกระทบต่อการพิจารณาคดีของศาล

สุดท้ายก็คือร่วมกันหมินประมาทด้วยการโฆษณา
และความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์

และให้ผู้กระทำความผิดต้องรับโทษตามกฎหมาย
คือทนายสุกิตบอกว่าสิ่งที่ทางทนายอัจฉริยะเนี่ย
ไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊คเมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม
เป็นสิ่งที่ทำให้สังคมเข้าใจผิด
รวมถึงเข้าใจผิดว่าเขาคือนายสุกิตเนี่ย

อันนี้พอทำให้สังคมเข้าใจผิดเขาต้องแจ้งความ
ใช่ฟังเสียงทนายสุกิจกันค่ะ

ที่ไป เผยแพร่ข้อความในเพจของเขา

คำพูดก็ชัดเจนเพียงพอแล้วนะครับ

ทุกคนมาแจ้งหมดนะฮะไม่ต้องกลัว

แล้วก็จะเอาไปขึ้นสารอาญาทุจริตร่วมกับตำรวจด้วยนะ
ทนายสุกิตเขาว่านายอาชิริยะว่าอะไรนะ

จากทนายสุกิตแล้วสอบถามนายแผนกันหน่อย
บอกว่าเรื่องของหมายเรียกทราบไหม

ครั้งที่สองนี่คือวันที่
สิบเอ็ด นี้ อ่าใช่ จะถึงนี้ถูกไหมคะ
ก็ถามว่าทราบหรือเปล่าว่ามีหมายเรียกครั้งที่สอง

บอกว่าหมายเรียกทั้งสองฉบับ
ทราบว่าถูกส่งไปอยู่ที่ต่างจังหวัด
แต่ว่าตัวของในแผนเองอยู่กรุงเทพมหานคร
ใช่เพราะว่าส่งไปที่บ้านเขาที่กาญจนบุรีไง

แล้วก็ตัวในแผนยังเดินหน้าไปร้อง
หน่วยงานต่างอยู่ที่กรุงเทพมหานคร
คืออย่างนี้การส่งหมายเรียก
ผู้บังคับการกองปราบอธิบายให้เข้าใจว่าการส่งหมายเรียกเนี่ย
ก็คือส่งไปที่อยู่ตามที่อยู่ของนายแผน
นายแผนอยู่บ้านที่กาญจนบุรีก็ต้องส่งหมายเรียกไปตามที่อยู่นั้น
ไม่ว่าจะเป็นหมายเรียกครั้งที่หนึ่งหมายเรียกครั้งที่สอง
ก็ต้องส่งไปที่บ้านแต่ทางเราที่ติดตามข่าวก็บอก
นายแผนเขาไม่ได้อยู่บ้านมั้งช่วงนี้เขาเดินสาย
ในการร้องเรียนหน่วยงานต่างอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ทำไมไม่เอาหมายไปยื่นให้ถึงมือเลย
ตอนที่เขาไปยังหน่วยงานไหนก็ตามแต่พลตำรวจตรีมัยตรีบอกว่า
เป็นไปไม่ได้เวลายื่นก็ยื่นตามที่อยู่
นี่คือตามขั้นตอนจะให้ไปถึงมือได้ยังไง
หลายคนที่มีกรณีบอกว่าไม่ทราบเพราะว่าอยู่อีกที่นึง
แล้วหมายเรียกส่งไปอีกที่หนึ่งนะคะ
ซึ่งถ้าหากว่าออกหมายเรียกเสร็จแล้ว
ถ้าไม่มีคนรับลองส่งหมายจับมาดู

ส่วนช่วงบ่ายวันนี้นะคะนายสุกิตเปิดเผยบอกว่า
มีการนัดพูดคุยร่วมกันกับคู่กรณีคนอื่นของนายอัจฉริยะทั้งหมด
เพื่อที่จะหารือเดินหน้าแจ้งความข้อหามินประมาทอีกครั้งหนึ่ง
ก็จะมีนายมาร์คพิษบูมาร่วมด้วย

คือใครที่โดนนายอาชียะวิพากษ์วิจารณ์
หรือพูดถึงหรือล่วงถึงเนี่ยนะฮะ
นายสุกิตบอกว่าเดี๋ยวจะเข้าไปคุยกับพวกเขาให้หมดเลย
เคยมีเป็นเหมือนกับเป็นข้อพิพาทกัน
ทางนายอัจฉริยะเรื่องของคดีครูจอมทรัพย์ก่อนหน้านี้

คุณผู้ชมแต่ว่ากรณีที่ช่วงนี้

เพื่อร้องขอความเป็นธรรมผ่านหน่วยงานต่าง
ไปฟังทางผู้การกองปราบบ้างค่ะ
คือเราก็ไปสัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ว่า
การที่นายแผนเดินหน้าแบบนี้มันมีผลอะไรไหม

บอกว่ากรณีที่ในแผนจะยื่นคำร้องกับหน่วยงานไหนเนี่ย

และการสรุปสำนวนการสอบสวนของตำรวจกองปราบ

เพราะว่าตอนนี้สำนวนคดีมีความคืบหน้าไปมากแล้ว
สมบูรณ์เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ
ตอนนี้มีสำนวนที่ต้องส่งให้อายการสามสำนวน
เสร็จสมบูรณ์ไปแล้วหนึ่งสำนวน
ส่วนอีกสองสำนวนอยู่ระหว่างการตรวจสอบ

เหลือแค่ลงมติจากที่ประชุมคณะทำงาน
ว่าจะส่งสำนวนทั้งหมดให้อายการเมื่อไหร่
ทีนี้ก็ถามท่านว่าแล้วคาดว่าน่าจะเมื่อไหร่ล่ะ
ท่านก็บอกว่าน่าจะไม่เกินเดือนนี้

ใช่ฮะไม่เกินปลายเดือนมีนาคมนี้นะฮะ
ใช่ทีนี้ก็ถามต่อว่ามันมีกรณีที่ในแผน
อ้างบอกว่าถูกตำรวจกองปราบชุดคอมมันโดเนี่ยนะ
สะกดรอยตามเพื่อที่จะเอาหมายเรียก
ยื่นให้มามอบให้ตอนที่ไปเดินสาย
แล้วก็มีการติดตามความเคลื่อนไหวตลอดเลย
ผู้การกองปราบบอกว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงเลยนะ
เพราะคดีนี้ยังไม่มีความจำเป็นอะไร

ที่จะต้องให้เจ้าหน้าที่ชุดคอมมาโด

คอมมันโดไม่จำเป็นต้องไปตามนายแผนขนาดนี้
เขามีภารกิจหน้าที่อื่นที่สำคัญกว่านั้น

ส่วนเรื่องของการออกหมายเรียกในแผน
รับทราบข้อกล่าวหาอย่างที่บอกไปนะคะว่า
มีหมายเรียกไปเมื่อวันศุกร์เป็นครั้งที่สอง

มาพบพนักงานกองปราบในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้

แล้วก็เอาหมายเรียกไปให้ที่บ้านพักที่กาญจนบุรี

ก็เลยนำหมายเรียกมอบให้แล้วก็แจ้งข้อมูลแล้วแหละ
ทีนี้ถ้าสมมุติเกิดว่า

จริงก็ต้องมีการทำหนังสือ
ยื่นมาว่าหมายเรียกครั้งที่สองไม่มาพบเพราะอะไร
แล้วทีนี้ก็บอกด้วยนะคะบอกว่าถ้าเกิดในแผนบริสุทธิ์ใจเนี่ย

ก็เอามาสู้ได้ในชั้นศาล
ส่วนหลังจากนี้ถามว่าถ้าเกิดในแผนไม่มา
ตามหมายเรียกล่ะ ยี่สิบเอ็ด วันพุธหน้าไม่มา

ผู้การกองปราบก็บอกว่าจะต้องรอหลังกำหนดในหมายเรียกก่อน
จะต้องพิจารณาดำเนินการขั้นต่อไปด้วยนะคะ
ไม่ได้ตอบนะว่าจะออกหมายจับหรือเปล่า
เพราะต้องพิจารณาเหตุและผลที่นายแผนไม่มาซะก่อน
ส่วนพลตำรวจตรีชาญวิมลศรี
รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ในฐานะหัวหน้าคณะชุดสืบสวนสอบสวนคลี่คลายคดีหวย สามสิบ ล้าน
ก็ได้พูดถึงผู้ต้องหาในคดีนี้
ก่อนหน้านี้เราก็จะได้ยินแล้วแหละว่า

มีทั้งกลุ่มที่เป็นกลุ่มที่อยู่ในเหตุการณ์

คือครูปรีชากับเจ๊บ้าบิน
กลุ่มที่สองเป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับสถานที่ที่เกิดเหตุ
ตอนนี้กำลังพิจารณาออกหมายจับนะคะ
ส่วนกลุ่มที่สามก็จะเป็นพวกกลุ่มกองเชียร์
คนที่ออกมาเคลื่อนไหวมาสัมภาษณ์ในทิศทางต่าง

ทีนี้คณะทำงานต้องดำเนินคดีกับบุคคลทั้งสามกลุ่มให้เสร็จ

มีความเห็นส่งให้อายการพิจารณาสั่งคดีต่อไป
สำหรับอีกกรณีหนึ่ง
ที่เป็นผู้ต้องหาตามความผิด
ละเว้นหรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ

ยังมีคดีของครูปรีชาเจ๊บ้าบิน
แล้วก็เจ๊พัดที่ถูกแจ้งข้อหาสนับสนุนเจ้าพนักงาน

คดีนี้กองปราบก็บอกว่า
จะต้องให้ทางบกปปปแยกไปดำเนินคดีเป็นอีกสำนวนหนึ่งนะคะ